อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าปีนี้เขาว่ากันว่าจะเป็นปีทองของนักลงทุนจริงหรือเปล่า

ปัจจัยมาจากอะไรวันนี้มาคุยกันกับคุณสินทนันบุญยอดครับ
มาคุยพร้อมกันสดกับผมแล้วตอนนี้นะครับสวัสดีครับ

เห็นเมื่อวานนี้หุ้นไทยนี่บวกขึ้นไปยี่สิบสี่กว่าจุด

เพราะว่าในปี สองห้าสามเจ็ด ทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า จุด จุด สูงสุดนะ อืม ครับปี

ตอนนี้นี่ทะลุขึ้นไปแล้ว นะครับ อืม
ซึ่งจริงๆคิดว่าไม่น่าจะทะลุเร็วขนาดนี้

แต่ไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นไทยอย่างเดียว
ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์นี่
ทำจุดสูงสุดใหม่เหมือนกัน ทะลุ สองหมื่นห้าพัน จุด โอ้
มันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นของทั้งโลกครับ

แสดงว่าเขามองภาพรวมๆนะครับว่าทั่วโลกในปีนี้ต้องดี

แต่ส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าตั้งแต่ปี สองพันแปด
ตั้งแต่เกิดวิกฤตซับพรามของทางอเมริกาเนี่ย

ผลตอบแทนในการลงทุนค่อนข้างต่ำมายาวนาน
เงินเฟ้อก็ต่ำอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลก็ต่ำ

สุดท้ายคนก็เริ่มหาช่องทางในการลงทุนให้ผลตอบแทนที่มากขึ้น
ดอกเบี้ยเงินออมมันก็น้อยนิดเหลือเกิน

ต้องมองภาพก่อนว่าปีนี้ต้องขับเคลื่อนดีหรือเปล่า

ตัวเลขหลาย ๆ ตัวนะครับออกมาค่อนข้างดูดี ครับ
คนก็น่าจะเริ่มทำให้ธุรกิจขับเคลื่อนไปได้
คำถามคือมันจะเป็นแบบนี้ทั้งปีหรือเปล่า

ก็จะมีการปรับขึ้นปรับลงอยู่แล้ว

บริษัทจดทะเบียนสามารถทำกำไรได้
ก็ยังเป็นแนวโน้มในขาขึ้นอยู่ดี อืม
ผมอยากเอาชาร์ตมาให้ดูชาร์ตแรกเลย

ห้าสามเจ็ด เนี่ยตลาดหุ้นไทยทำจุดสูงสุดนะครับ ไปแล้วอืม
นั่นก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า จุด

เกิดวิกฤตตอนนั้นเขาเรียกต้มยำกุ้ง

แล้วก็ย้อยลงมาจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่า

จากตอนแรกปีสามเจ็ดใช่ไหมครับ

ถ้าเกิดดูแนวโน้มยาวก็ปรับขึ้นไปอีก

ก็จากจุดนั้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย

นะครับก็ทำจุดสูงสุดใหม่อีกแล้วนะครับ

ตลาดทุนอาจจะยังไม่ได้พัฒนามากนัก

ผมว่าเป็น สิบ นะเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ฉะนั้น
ตอนนั้นคนก็ยังมีทางเลือกในการลงทุนค่อนข้างเยอะอยู่

คนอย่างเช่นยุคคุณพ่อคุณแม่ผม

ก็ต้องส่งให้คนรุ่นเราอย่างพวกเรา
อย่างพวกเราจะเอาเงินไปฝากธนาคารอย่างเดียว

เพราะผลตอบแทนมันไม่ ผลตอบแทนน้อยเหลือเกินผลตอบแทนน้อยเหลือเกิน
ก็ต้องหาช่องทางการลงทุนให้มากขึ้นนะครับ

ก็เลยเป็นผมเชื่อว่าต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนั่นแหละ

แล้วจะเกิดวิกฤตแบบคราวที่แล้วอีกเปล่า สิบ ปี อ่า พอกลัวแบบปุ๊บมัน new high ปุ๊บดิ่งหรือเปล่า อันนี้ กลัวมาก ใช่ นะครับ ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่นักลงทุนส่วนใหญ่กลัว นะครับแต่ถ้าเกิดกลัวเนี่ยก็ต้องมองภาพก่อนว่าตัวเลขทั้งหมดของการลงทุนในปัจจุบัน อืม ครับ

เงินก็จะไหลเข้าตลาดหุ้น ไปลดหย่อนภาษี แถมซื้อแล้วต้องถือยาวไปอีก ครับอืม
เจ็ด ปี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้สถาบันเนี่ยมาเป็นผู้เล่นค่อนข้างสำคัญ อืม ครับ
แต่จากชาร์ตเนี่ยผมอยากให้ดูภาพนะครับ
ถ้าปีที่แล้วลงทุนแบบไม่ต้องซื้อขายเลยนะ ไม่ต้องเก็งกำไรเลยนะครับ
ซื้อแล้วตั้งแต่ต้นปีแล้วถือเลยเนี่ยตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนไป สิบสาม
ก็คือลิงก์ไปกับดัชนีตลาดหุ้น นะครับในตัวเส้นสีแดงๆเนี่ยนะครับครับ

เพราะว่าสมัยก่อนถ้าเกิดคุณจะซื้อหุ้นอาจจะต้องใช้เงินเยอะหน่อย
ซื้อหุ้นปตททีใช้เงิน สี่ห้าหมื่น อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าสินค้าทางการเงินเนี่ย
มันมีพัฒนาการค่อนข้างเยอะนะครับ
ไม่กี่พันบาทเข้าไปลงทุนได้แล้ว
เพราะฉะนั้นซื้อง่ายก็คือสำหรับนักทุนมือใหม่

ซื้อตลาดหุ้นเลยน่าจะง่ายที่สุด

มองภาพว่าตลาดหุ้นยังขึ้นยาวๆก็ซื้อแล้วถือไป

ถ้าเกิด สอง ปีอ่าปีที่แล้วก็เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

แต่คุณต้องทำความเข้าใจความเสี่ยงก่อนว่า

แต่ถ้าเกิดคุณเอามาเขาเรียกว่าหารเฉลี่ยกันแล้วกัน

นะครับ นั่นคือภาพของตลาดหุ้น ครับอืม

แล้วปลายปีมาซื้อแล้วมันแพงขึ้นไปอีก

แล้วตอนนี้ถ้าเนี่ยตอนนี้หุ้นมันสูงแบบนี้
คนเริ่มลงทุนตอนนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสมหรือเปล่า

ในกลุ่มของตลาดทุน หรือตลาดหุ้นเนี่ยครับ

แต่จริงผมว่าวันหรือสองวันอาจจะเห็นแล้ว

นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเกินมูลค่าไป นะฮะ
หุ้นก็อาจจะมีการปรับฐานลงมา นะครับอืม

เพราะฉะนั้นจริงถ้าเกิดคุณต้องรู้อยู่แล้วอย่างเช่น

ไม่งั้นเราไม่งั้นเราต้องคาดการณ์ว่าเดือนไหนจะลง
วันไหนจะลง คิดหนักอีก ครับ ครับ

เพราะว่าถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงไป

ถ้าเกิดทำแบบนี้กับปีที่แล้วกับปีที่แล้วเนี่ย

การลงต้นทุนที่อยู่กลางๆ นิดนึงครับ

ปีถ้าฉันซื้อแพง ปีนี้ต้นปีมาก็ดูเหมือนจะแพงอีก

เพราะว่าไม่มีใครสามารถซื้อได้ถึงจุดที่ต่ำที่สุดหรอกว่าถูกที่สุด
แต่คนซื้อที่แพงที่สุดมีเยอะ นะครับ อืม

ปีนี้เป็นปีจอนะ ปีแล้วเป็นปีไก่ ปีแล้วก็ไก่ทองนะ ปีเออปีปีจอปีจอปี อ่าอ่า
ปีนี้ปีจอเขาน่าจะเป็นหมาทองหรือเปล่านะ
ทองหรือเปล่า นะครับเพราะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกนี่ดูคึกคักกันมากเลย นะครับเอา เออ
ไม่เฉพาะตลาดหุ้นไทย ตลาดหุ้นไทยปีที่แล้วนี่ถือว่าผลตอบแทนค่อนข้างหลังท้ายนะครับ
ถือว่าเยอะมาก ถ้าเป็น star เลยไปแล้วคือดาวโจนส์

ฮังเซ็งปีนี้เปิดมาแล้วเนี่ยก็ยังบวกอยู่ดีนะครับครับ
ฮั่งเส็งนี่ปีที่แล้ว สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อืม
สองวันนี้เปิดมาก็บวกใหม่เหมือนกัน นะครับใช่

นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยาก ลงทุนไม่แค่เฉพาะในตลาดหุ้นไทย เออ ครับ
อยากลงทุนไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็สามารถทำได้ ครับ
ก็ไปซื้อผ่านกองทุนรวมได้เลย นะครับ อืม
ไม่ต้องเอาขนเงินไปลงทุนเองก็ซื้อ ผ่านกองทุนรวมได้นะครับครับ ครับ
แต่ผมเชื่อว่านักลงทุนนะครับคุณต้องตระหนักแล้ว
ตลาดหุ้นทั่วโลกขึ้นขนาดนี้ถ้าเกิดฉันยังไม่ลงทุนอยู่
ยังกอดเงินสดไว้อยู่ตั้งแต่ปีที่แล้ว
คุณก็จะพลาดโอกาสในการได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นนั่นเอง
ถูกต้องนะฮะลงทุนวันนี้ลงทุนต้นปีสิ้นปีเนี่ย

แต่ว่าต้องประเมินเรื่องของความเสี่ยงมันก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ

นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามนิดหนึ่ง
ติดตามกันหน่อยมาดูว่าปีนี้จะเป็นปีทองของนักลงทุนหรือเปล่า
แต่ลงทุนต้องมีสติแล้วก็ต้องประเมินความเสี่ยงเป็น
โดยเฉพาะวันศุกร์แบบนี้จะมีมาวิเคราะห์ให้ฟังกันสดแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะคุณสินทนันบุญยอดมากครับ